วันนี้คุณผู้ชม สิบสี่ พฤศจิกายน วันจันทร์ลอยกระทงด้วย
วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง ใช่วัน
ชาย หญิง ชายยิ่งนะคะ ซึ่งของไทยลอยกระทงแล้ววันเพ็ญแล้ว แต่ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญด้วยวันนี้นะคะ ทางดาราศาสตร์เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนจะต้องจับตามองเขาเชิญชวนกันเลย
ใกล้โลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีนะคะ
ซึ่งนายสรรโปสยจินดานะคะรองผู้อำนวยการ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็เปิดเผยว่า
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
หรือสดรกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ซึ่งก็เป็นคืนวันลอยกระทงใน สาม จุดหลักค่ะ
คือที่จังหวัดเชียงใหม่ นครราชศรีมา แล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เครือข่ายดาราศาสตร์ หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งใน หกสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
ก็ได้ตั้งกล้องโทรทัศน์ส่องพระจันทร์เต็มดวง
คืนนี้ได้ชมกันแบบเต็มตาทุกเครือข่ายค่ะ
มันใหญ่ขนาดนี้จริงเหรอคะเนี่ย นึกถึงภาพยนตร์เลยที่เวลาเหมือนกับว่าแบบ ใหญ่มาก แบบเข้าใกล้
เสกดึงดวงจันทร์เข้ามาใกล้โลกใหญ่
นี่ใหญ่มากเลยนะ ใช่นะคะก็เป็นปรากฏการณ์
ที่สำคัญคือตรงกับวันลอยกระทงของบ้านเราพอดีพอดีเลยค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่คนไทยน่าจะมีโอกาสได้เห็นแล้วก็เฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ก็รวมไปถึงนะคะทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย
ก็จะมีการจุดเทียนแสดงความอาลัยใต้แสงจันทร์ด้วยนะคะ
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
ซึ่ง ใช่ค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่ทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปดูกันได้นะคะ สวยมาก
ซึ่งทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้ตั้งกล้องดูดาวส่องวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์กว่า ยี่สิบ ตัว
แล้วก็มีการถ่ายทอดภาพดวงจันทร์ผ่านจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่
แล้วก็นิทัศกาลภาพถ่ายทางดาราศาสตร์ต่างๆเนี่ยผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในทุกจุด
สังเกตการได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ